คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
รถขาวจะเลี้ยวขวาเข้ามาในซอย
ปรากฏว่าทางตรงก็มีมอเตอร์ไซค์มา
สุดท้ายดูนะฮะดูจังหวะนี้นะฮะ

ชนเข้าไปแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ไหน เสื้อเหลืองเหรออยู่บนหลังคารถเหรอ ไปค้างอยู่บนหลังคารถแบบนี้ คุณแล้ว
คือเหมือนกับนอนอยู่บนนั้นเฉยเลยเหรอ เกือบจะ
หมดสติแล้วแล้วดูจังหวะนี้นะมีมุมกล้อง

ท้ายที่สุดตกมาจากรถขาวเขานอนแน่นิ่งแบบนี้เลยนะครับ
ภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้
จากวงจรปิดแล้วยังมีภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ด้วยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านค้าริมถนนเพชรเกษมกระบี่อ่าว
ลึกที่หมู่หนึ่งตะบนทับปริกอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
กำลังจะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าซอย

ขี่มาทางตรงมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกระบี่
เบรกไม่ทันลอยกระเด็นไปค้างอยู่บนหลังคา
รถคันสีขาวคันนี้แล้วค่อยร่วงลงมา

พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่รีบมาช่วย

เรื่องต้นมีอาการบาดเจ็บที่แผลใต้คาง

แล้วก็บาดเจ็บที่ศีรษะเล็กน้อยนะฮะ
นี่ส่วนร่องรอยเมื่อกี้รถก็คือถูกมอเตอร์ไซคันนี้ชนนะครับ
หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องสอบปากคำ
แต่ว่ามันเห็นภาพจากวงจรปิดชัดเจนเลยนะคุณนะ
ฝากเตือนผู้ใช้รถโดยเฉพาะรถที่จะเลี้ยว
ตัดช่องจราจรหรือเลี้ยวข้ามฝั่งเนี่ยนะครับ
ให้ระมัดระวังในการขับขี่ในการจะเลี้ยวด้วย
ส่วนรถทางตรงก็ต้องมองให้รอบเช่นเดียวกันนะครับ
เอาคลิปนี้มาฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมนะ

ใช่ค่ะเห็นภาพแล้วก็ตกใจไงแล้วตอนไหลลงมาด้วย